เด็กบอกโอ๊ยเปิดแล้วเหรอไม่อยากเปิดเทอมเลยนะฮะแต่พอจะเปิดเทอมแบบนี้
คุณครูผู้ปกครองต้องใช้วิธีการในการที่จะล่อเด็กมาโรงเรียนฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะนั่นคุณครูนะไม่ใช่น้องวัว
ไม่เป็นไรค่ะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เป็นน้องสัตว์นั่นแหละ

มีเสือเหรอ นั่นแหละคุณผู้ชมฮะ เสือ
คุณครู ลงทุนเลย
เด็กๆลูกมาโรงเรียนมาเจอคุณครูใจดีแบบนี้ คือจริง ๆ แล้วส่วนใหญ่จะเปิดสัปดาห์หน้าใช่ไหม วันจันทร์จะเริ่มเปิดกันเต็มรูปแบบแล้ว แต่ว่าเนี่ยอย่าง ใช่ใช่
ศุกร์นี้ก็จะให้เด็กๆให้ผู้ปกครองมาเจอกันก่อนบางทีนะบางโรงเรียนเขาเปิดปลายสัปดาห์แบบนี้นะครับ
เราไปดูบรรยากาศเช้าวันนี้ที่โรงเรียนพิทักษิตวิทยา
เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงปหกนะฮะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานมาส่งนะ
คุณครูก็จัดเต็มนะฮะแต่งตัวเป็นคอสเพลย์
สรุปคือเป็นลิงวัวแล้วก็สิงโต
ลิงวัวสิงโตแล้วก็กระต่าย

มีสี่ตัวมารอรับเด็กอยู่นะครับก็
เด็กบางคนก็ดีใจตื่นเต้น
คุณครูเป็นลิง หนูชอบหนูอยาก ไปเรียน เนาะ น่ารักอะ

ร้องไห้จ้าเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่บางคนนะคุณนะ
ก็เอาตุ๊กตงตุ๊กตามาให้แล้วเด็กบางคนร้องไห้
แม่ก็ปลอบกันก่อนพ่อก็ปลอบกันก่อนอุ้ย
ร้องเลยจ้าจ้าเลยนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ปลอบใจคุณครูก็มารับ
คุณครูบอกว่าใส่ชุดแบบนี้เพื่อให้หนูน้อยจะได้แบบรู้สึกว่า
อาจจะแต่งทุกวันเท่าที่จะทำได้
เพื่อให้ลูกของเราได้เข้าโรงเรียนกันอย่างมีความสุข

มันได้ผลไหมเพราะว่าภาพที่ดิฉันเห็นคือ

ก็มีไงเด็กบางคนก็ดีใจคุณครูเป็นวัว
แต่เด็กบางคนบอกอยู่กับพ่อแม่มานานตั้งแต่ปิดเทอม
ขออีกนิดได้ไหมคุณครู
อาทิตย์หนึ่งดิฉันว่าอาทิตย์หนึ่ง
ช่วงแรกพ่อแม่ก็จะต้อง
กาะรั้วเหมือนคุณสองคนคุณลูกยัง
บางบ้านเขาบอกว่าไอ้ที่ร้องไห้ไม่ใช่เด็กนะ

ใช่โดยเฉพาะคนที่แบบพาลูกไปโรงเรียนครั้งแรก

บอกตัวเองดีกว่านะ เพราะว่าคงต้อง เตรียมตัว เออ ใจแล้วก็ เตรียมตัวนะคะ